หลังจากที่วันนี้กรกตแจ้งความดำเนินคดี
แสดงความเห็นประชามติร่างรัฐมนุนแล้วนะครับ
ตอนนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วตกลงอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ไทยรัฐจอบประเด็นก็ได้สรุปสาระสำคัญของกฎหมายดังกล่าวมา
เพื่อให้เห็นนะครับว่าอะไรที่ทำได้และอะไรที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับ
การแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายในช่วงนับถอยหลัง
ก่อนจะหลดปากกาลงประชามติ ถือเป็นหัวใจสำคัญ
สำหรับการทำประชามติของทุกประเทศ ซึ่งกฎหมายประชามติ
ที่เริ่มประกาศใช้ได้กำหนดโทษสูงสุด
สำหรับผู้มีพฤติกรรมกระทำผิดกฎหมาย
ให้ต้องระวังโทษจำคุก สิบ ปี และปรับสูงสุดถึง สองแสน บาท
และหากทำความผิดตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
สารอาจสั่งให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกสิบปี
เมื่อบทบัญญัติในกฎหมายยังไม่กระจ่างชัด
จึงเป็นหน้าที่ของกรกตที่จะต้องจัดทำคู่มือแนวทางปฏิบัติ
ในการออกเสียงประชามติว่าพฤติกรรมใดทำได้
และพฤติกรรมใดสุ่มเสี่ยงว่าจะผิดกฎหมาย
นายสมชัยศรีสุธิยากรกกตยืนยันว่า
กรกตให้ความสำคัญกับมาตราเจ็ดของกฎหมายฉบับนี้
ที่กำหนดให้บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความเห็น
และเผยแพร่ความเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริต
และไม่ขัดต่อกฎหมาย
พร้อมยกตัวอย่างว่าการแสดงความเห็นส่วนบุคคล
การให้สัมภาษณ์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันไลน์สามารถกระทำได้
แต่ต้องไม่หยาบคายก้าวร้าวรุนแรง
ขณะที่การแสดงเชิงสัญลักษณ์
ว่าเห็นอย่างไรต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

สวมเสื้อสกรีนข้อความ

และต้องมีลักษณะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น

การหรือทำเป็นกลุ่มก้อนที่จะนำไปสู่เจตนาทางการเมือง
ไม่สามารถกระทำได้ ทั้งหมดนี้ กกต.เน้นย้ำด้วยว่า
จะต้องกระทำด้วยความสุจริตใจบนพื้นฐานหลักกฎหมายและข้อเท็จจริง
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นเสมือนน้ำที่ต้องเฝ้าระวังไม่ให้มาทิ่มแทง
ระหว่างการแสดงความเห็นในห้วงเวลานี้ คือคำสั่งคสช.หลายฉบับ
ที่ไม่เอื้อต่อการแสดงความเห็นอย่างเสรี ทั้งการสั่งห้ามชุมนุมทางการเมือง
ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปห้ามสร้างความขัดแย้ง
หรือต่อต้านการปฏิบัติงานของคสช.และล่าสุดกับประกาศคสช.
เรื่องการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดบางประการที่เป็นพยันตรายต่อความสงบเรียบร้อย
บ่อนทำลายระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศที่กระชับอำนาจ
ด้วยการให้ทหารเป็นเจ้าพนักงาน
ทำหน้าที่ปราบรามผู้มีอิทธิพลทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
เพื่อสกัดกั้นกลุ่มที่ต้องการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

จึงเป็นเครื่องบรรทอนความสง่างาม
ของการออกเสียงประชามติครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
จึงไม่แปลกที่ทุกฝ่ายจะพยายามเรียกร้องให้ปลดเงื่อนไขเหล่านี้
เพื่อให้การทำประชามติเกิดขึ้นภายใต้บรรยากาศของการยอมรับความเห็นต่าง
กลไกระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน